ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ฟังแล้วเศร้าใจจริงค่ะ
ก็เป็นเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศเหมือนกัน
เรื่องนี้ที่นครราชศรีมานะคะ
คุณแม่อายุสามสิบเจ็ดปี
มาร้องเรียนกับสื่อมวลชนเพื่อตามความคืบหน้าทางคดีด้วยนะคะ

คุณแม่บอกว่าลูกแม่สองคนค่ะ
ลูกสาวเก้าขวบลูกชายเจ็ดขวบ
ถูกสามีแม่ก็คือพ่อของเด็กล่วงละเมิดทางเพศค่ะ

แล้วก็โดนกระทำแบบนี้มานานมากแล้ว
ไปแจ้งความเอาไว้แล้วแต่กลัวว่าคดีจะไม่มีความคืบหน้า
ก็เลยมาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนให้ตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้หน่อย

คุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเราไปสอบถามเรื่องนี้กับแม่นะคะ
มิ้นนามสมมุติอายุสามสิบเจ็ดปี

ตัวแม่เองเป็นอาจารย์สถาบันการศึกษาชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชศรีมา
สามีก็เช่นเดียวกันเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเช่นเดียวกัน
สามีอายุสี่สิบเจ็ดแล้วค่ะ
เมื่อเดือนที่แล้ว เธอสังเกตเห็นว่าลูกสองคนมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป
เพราะว่าเสื่องซึมกลัวพ่อของตัวเองอย่างผิดสังเกต
แม่ก็เค้นถามนะคะจนรู้ว่าพ่อกระทำชำราวลูกมานานนับปี
แล้วแม่ย้ำว่านี่คือพ่อแท้นะคะ

ถูกต้องแม่บอกกับทีมข่าวว่านี่คือพ่อแท้
กระทำชำราวลูกสาววัยเก้าขวบกับลูกชายวัยเจ็ดขวบนานนับปี

ถ้าลูกขัดขืนก็จะทำร้ายร่างกายลูกด้วยนะคะ
ลูกทั้งสองคนพยายามจะบอกเธอหลายรอบ
แต่ถูกพ่อส่งสายตาข่มขู่
แล้วขู่ลูกว่าอย่าบอกใคร
ถ้าบอกคนอื่นจะจับลูกส่งขายต่างประเทศ

แต่แม่บอกว่าแม่รู้จากปากลูกเลยค่ะครับ
ลูกบอกแม่ฟังแล้วแม่รับไม่ได้
พาลูกทั้งสองคนหนีออกจากบ้านมาเลยนะคะ
แม่บอกว่ารู้เรื่องนี้ตั้งแต่ยี่สิบสองเมษายน
แล้วก็หอบลูกทั้งสองคนหนีออกมาเลยตั้งแต่วันนั้น
ไปแจ้งความเอาไว้แล้วตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดเมษายน
ที่สพเมืองนครราชศรีมา
แต่เรื่องมันเงียบกลัวว่าคดีจะไม่คืบหน้า

อยู่ระหว่างรอผลตรวจร่างกายของเด็กทั้งสองคน
ตอนนี้ทั้งตัวแม่และลูกทั้งสองคนกลัวมากค่ะ

สามีส่งคลิปที่ล่วงละเมิดลูกไปขู่ด้วยนะคะ ครับ
แม่บอกกลัวมากก็เลยมาร้องกับสื่อมวลชนค่ะ

พอเขาบอกเราปุ๊บว่าใครทำทำยังไง
เราก็เก็บของตัดสินใจเราถามเขาก่อน
ถามคนทำก่อนเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำ
แล้วเขาก็บอกว่าเราเนี่ยคือจิตไม่ปกติ
เขาจะไปทำกับลูกได้ยังไงเขาออกจะรักลูก

พยายามเก็บแล้วก็ไม่เถียงต่อ
แล้วเราก็เชื่อความคิดของเราและเชื่อคำพูดของลูก
คือเราไม่ได้เป็นบ้าสติปัญญาฟั่นเฟือน
เราสามารถทำงานปกติใช้ชีวิตปกติ
มันเป็นช่วงคิดว่าทุกคนมันเป็นช่วงเวลาที่โมโห
แต่เราไม่ได้เคยทำร้ายใคร
มั่นใจว่าลูกเนี่ยอยากอยู่กับเรา
เขาตั้งใจอัดคลิปที่เขาส่งมาให้ทางไลน์
ซึ่งเราไม่เคยคิดเลยว่าสามีเราจะทำแบบนี้กับเรา
หวังค่ะว่ามูลนิธิปวีนาจะเข้ามาช่วยเราในเรื่องนี้
แล้วก็ให้ได้สิทธิ์เราเลี้ยงลูก
แล้วตัวพ่อเนี่ยนะคะเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยนะคะ

ให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เด็กหญิงเอวัยเก้าขวบบอกว่า
ตอนที่พ่อก่อเหตุไม่รู้ว่าพ่อกำลังทำอะไร

ไม่ชอบและรังเกียจเป็นอย่างมาก
แต่พ่อได้กระทำในลักษณะดังกล่าวบ่อยครั้ง
รู้สึกกลัวและไม่กล้าเข้าใกล้พ่ออีกแล้ว
ส่วนเด็กชายบีวัยหกขวบค่ะ
ก็โดนกระทำลักษณะเดียวกันกับพี่สาว

แต่พ่อขู่บอกว่าถ้าบอกแม่
จะโดนทำโทษจะจับเอาไปขายให้คนอื่น
ก็เลยไม่กล้าบอก เก็บเรื่องเงียบเอาไว้ตลอด
เด็กชายบีบอกว่าที่ผ่านมา
เคยเห็นพ่อทำร้ายแม่บ่อยมาก
สงสารแม่มากถ้าเลือกได้ขออยู่กับแม่ดีกว่า
ดีกว่าจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับพ่อ
แล้วทีมข่าวของเราให้ข้อมูลเพิ่มมา
จะไหลจริงๆค่ะ เด็กชายบีวัยหกขวบเนี่ยนะบอกว่าผมมาฝัน ฝันว่าผมเป็นธานอสคือตัว ละครการ์ตูนมาเวลอะค่ะ ที่ดีดนิ้วแล้วทุกอย่างจะกลายเป็นผงอะอืม อ่า ครับ
อ่าใช่ใช่ ผมมาฝันว่าผมเป็นธานอส ผมอยากจะดีดนิ้วแล้วให้พ่อหายไป เพราะผมกลัวพ่อมาก อ่า โอ้โห
อยากจะดีดแล้วให้หายไปจากโลกนี้ไปเลยอะ เด็กหกขวบอะค่ะเด็กผู้ชายวัยหกขวบค่ะ คือตามรายงานเนี่ยบอกว่า
น้องที่เป็นเด็กผู้ชายเนี่ย ที่ถูกพ่อกระทำเนี่ย ถูกกระทำทางทวารหนักนะฮะ ถือว่าโหดร้ายมากสำหรับสำหรับเด็กผู้ชายนะ ส่วนลูกสาวก็ถูกก็โดนกระทำเหมือนกัน โอ้โห ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แม่ของเด็กไปพบกับตำรวจนะคะวันนี้ พันตำรวจเอกกฤตยาเลาประสบวัฒนาผู้กำกับสภ.ครับ เมืองนครราชสีมาเพื่อตามความคืบหน้าของคดี
พันตำรวจเอกกฤษยาบอกว่า ตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลตรวจจากทางโรงพยาบาลค่ะ รอผลตรวจร่างกายของเด็กๆนะคะเพื่อนำมาประกอบหลักฐานในการดำเนินคดีต้องประสานสหวิชาชีพเพื่อสอบปากคำเด็กต่อหน้าผู้ปกครองด้วยเพราะว่าเด็กยังเด็กมากจริงๆนะคะ นัดคุยกันวันศุกร์นี้ค่ะเพื่อนำครับ หลักฐานทั้งหมดมาประกอบสำนวนคดีแล้วก็ต้องรอหลักฐาน